ช่วงนี้ออกจากตลาดแล้วไปจิบกาแฟดริบอร่อย
ใครที่เป็นสายกาแฟพร้อมกับชอบต้นไม้สวยต้องไปที่นี่เลย
นี่บรรยากาศก็ดีกาแฟก็อร่อย

ร้านนี้คือร้านโกปีริมคลองนะคะ
อยู่ในอำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
ทางนายสาธิราชยานาอดีหรือว่าชาวบ้านเขาเรียกกันว่าบังราชา

เป็นเจ้าของร้านเขาปรับจากสวนมะพร้าวแล้วก็สวนผลไม้
มาสร้างเป็นร้านกาแฟอยู่ริมคลองแบบนี้
ตกแต่งร้านเป็นแบบว่าเป็นสวนไปด้วยในตัวนะคะ
แล้วก็นำบอลดำบอลด่างบอลไซบอลกระดาษด่าง
แล้วก็ต้นไม้นานาชนิดที่เขาชื่นชอบมาตกแต่งร้านเห็นไหม
บอลด่างอะไรต่างเหล่านี้คือเขาชอบแบบต้นไม้แล้วตกแต่งแบบเน้นธรรมชาติ
ทุกคนเข้ามาแล้วก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายได้เห็นพื้นที่สีเขียวนะคะ
แล้วก็ยังมีการยกสูงเนื่องจากว่าร้านอยู่ริมคลองคุณนึกออกไหม
เวลาน้ำท่วมน้ำจะล้นตลิ่งขึ้นมาก็เลยต้องทำให้แบบยกที่นั่งให้มันสูงขึ้น
แบ่งเป็นมุมสำหรับการดื่มกาแฟรับประทานอาหารว่าง
พอยกสูงแล้วมันกลายเป็นเอกลักษณ์เลยนะน้องใบตองนะ
มันดูเหมือนเป็นจุดชมวิวนิดนึงคุณนึกออกไหมคะ
แล้วเนี่ยเวลาคุณไปทานคุณก็ได้แบบสัมผัสกับบรรยากาศ
ที่ธรรมชาติมากมากส่วนกาแฟดริฟที่ขึ้นชื่อของร้านก็คือ
แก้วละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณคือเป็นแบบว่ากาแฟที่ขึ้นชื่อ
ใครที่เป็นสายกาแฟดิบก็อาจจะชื่นชอบนะ

ใช่แต่ทีนี้คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ขายแพงขนาดนั้น
เพราะว่าคือมันก็มีราคาที่จับต้องได้เริ่มต้นที่สี่สิบบาทเหมือนกัน

นึกออกไหมนี่คือถ้าเป็นกาแฟดิบมันก็เป็นแก้วใหญ่ไง

ใช่มันก็จะมีหลากหลายราคาแล้วแต่เราเลือกดูนะคะ

นอกจากจะเป็นกาแฟดริปแล้วเนี่ยนะนี่คุณชนะชอบ

คุณไม่ได้ชอบกาแฟน้ำผึ้งเหรอ?

อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ที่คิดค้นสูตรขึ้นมาเองด้วย

แล้วก็นอกจากนี้นะคะในร้านก็ยังมีพวกอาหารตามสั่งด้วยนะ
ถ้าใครหิวมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารจานเดียวอะไรอย่างนี้

แล้วก็ของทานเล่นกรุบกริบเฟ้นฟงเฟ้นไฟล์เกี้ยวซ่า

ลูกค้าเนี่ยมีหลากหลายช่วงวัยคุณนึกออกไหม
ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้มาเป็นครอบครัวก็ได้เหมือนกัน

อ่าเขามีอาหารไงพวกก๋วยเตี๋ยวอาหารจานเดียว

เออหรือว่าแบบเป็นแบบ ข้าวผัดห่อไข่
แล้วก็เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟ
แล้วก็รักต้นไม้มาลองชิมกาแฟกันได้นะจ๊ะ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
ยกเว้นวันศุกร์ก็คือจะเปิดบ่ายสองถึงห้าทุ่ม
ไปกันได้จ้าสตูน

คุณคุณพูดสตูนเนี่ยผมนึกไม่ออกอยู่ตรงไหน
สตูนมีลอลิงนิดนึง